เขายังรักกันอยู่นะเขาบอก

เต๋อจนผอมโกรกไปเลยตอนนั้น

เขาก็รู้สึกว่าเขาแบบยังรักพี่เต๋อเหมือนคนในครอบครัวมีอะไรเขาสามารถคุยกันได้ปรึกษา

ที่หน้าผากเขา เขาก็อย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้มีความรักแบบแบบเมื่อก่อนที่เขา
ไม่ได้รักแบบฉันชู้สาวแบบพี่น้องแต่จริงพี่น้อง

ก็ไม่ค่อยได้เจอใครมากค่ะถามว่าเปิดใจไหม
ก็มีคนรู้จักคุยบ้างส่วนกับพี่เต๋อเนี่ยก็รักเขา
เป็นคนในครอบครัวความรู้สึกก็จะเป็นแบบนั้น
กระแสเชียร์ยังมีต่อเนื่องไหมเขาถามว่าเบื่อหรือเปล่า
เขาบอกไม่ค่ะที่ผ่านมาตัวเราเองก็ยังไม่รู้ตัวเองขนาดนั้น
แต่พอเวลามันผ่านไปก็เริ่มรู้ชัดว่าสุดท้ายเป็นแบบไหน
เวลาเขาให้กำลังใจเราก็รู้สึกได้รับกำลังใจจากเขา

เขาบอกเหมือนคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจเลยนะคะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกหนูน้อยจำไมนะเราเนี่ย ทำไม
เขาพูดอะไรกันก็อยากรู้ไง
เขาก็บอกชัดเจนจริงว่ายังรักอยู่พี่น้องกัน
เฮ้ยมีอะไรอะ ฮะ